ที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนะคะต้องบอกต้องขอเคลมนิดนึง
เปิดประเด็นไปนะคะจริงไม่ได้อยากให้เขาเลิกนะ
คุณเคลลี่กับน้องนายที่เป็นคู่สามีภรรยาคุณผู้ชม

รูปสุดท้ายที่เขาลงไว้ด้วยกันก็คือวันที่ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ ธันวาคมรูปนี้
ไปเที่ยวพัทยาด้วยกันคุณผู้ชมปรากฏว่าหลังจากนั้นภาพคู่หายไปสามเดือนเต็มค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเราได้คุยกับแม่ของน้องนายค่ะคุณแม่ก็ยืนยันว่าไม่ได้เลิกนะจริงคุณผู้ชมนะคะ
แต่ก็มีงอนกันบ้างตามภาษาคนรักค่ะ ส่วนพี่เคลลี่ก็อย่างที่นำเสนอไปเมื่อวานนี้ตอบไลน์ฉันมาอยู่นิดนึง จ้า
ซึ่งมิเคลลี่ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่โทรกลับนะครับตอนนี้พี่ติดงานอยู่ค่ะ
แต่จนถึงตอนนี้นะคะก็คือยังไม่สามารถติดต่อพี่เคลลี่ได้นะคะดิฉันก็ยังไลน์ไปถามอยู่นะ
ว่าพี่เคลลี่จะแถลงข่าวไหม แต่ว่าล่าสุดตอบหรือยังเนี่ย ที่หลายๆเพจเขาไปลงกันว่าเลิกแล้ว
คืออย่างนี้คุณผู้ชมนะคะเพราะว่าอย่างที่เชอรี่บอกไปค่ะมันคึกโครมมาก
หลังจากจบบันเทิงไทยรัฐเสร็จปุ๊บนะคะเพจบันเทิงต่างๆไปสรุปเลยนะคะว่าเขาแบบ เตียงหักเลิก กันนะคะ จ้า เออ
ซึ่งเขาก็มีข้อมูลข้อมูลเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมบ้างก็บอกว่าพี่เคลลี่เนี่ยขนของออกจากบ้านนะคะจาก
ศรีภรรยาแยกออกมาอยู่พักนึงแล้วอยู่คนเดียวคุณผู้ชม
ก็บอกว่าเลิกกันไม่ใช่เรื่องมือที่สามนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของทัศนคติค่ะ

เมื่อกี้เจ๊มอยร้อยแปดเขาลงเอาไว้เรื่องเงินเงินทองหรือเปล่าเดี๋ยวเราเคลียร์แป๊บหนึ่งใช่ไหม
นะคะก็คือจริงคู่นี้เรื่องความอายุห่างเนี่ย

ปีคุณผู้ชมยี่สิบกว่าปีเลยนะคะ
ซึ่งทันทีที่ข่าวแพร่สะพัดค่ะ เราเป็นนักข่าวใช่ไหมคะค่ะคุณอ้อมเลยนะ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราโทรหาคุณแม่ค่ะ

ส่วนพี่แจ๊กกะลีนก็เพียนหาไลน์ถามพี่เคลลี่นะคะ
ก็ยังไม่ตอบเลยนะคะเข้าใจได้ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเลยคุณผู้ชมโทรติดหนึ่งท่านค่ะ

นั่นคือผู้จัดการส่วนตัวของพี่เคลลี่นะคะพี่เก๋ที่เคารพรักนี่แหละค่ะ

พี่เก๋ให้ข้อมูลแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าให้ทุกคนรอฟังคำตอบจากปากพี่เคลลี่เท่านั้น
ซึ่งพี่เคลลี่เนี่ยจะแถลงเปิดใจตอนไหนต้องรอดูนะคะ
แต่ว่าตอนนี้พี่เคลลี่ยังไม่พร้อมนะคะ
นักข่าวเราก็ถามด้วยนะคะพี่เอาเลยนะสรุปเลยว่าเลิกไม่เลิก
เก๋ผู้จัดการบอกว่าเอาจริงน้องใจเย็นรอฟังคำตอบจากพี่เคลลี่เท่านั้นนะคะ
เราทุกคนควรคู่กับคนที่รักเราคนเดียว
เลือกเราคนเดียวไม่ว่าจะเมื่อไหร่อย่างไรก็ตาม
โอ้โหเห็นโพสต์แบบนี้หลายคนพ่อก็ผูกก็โยงเรื่องกันไป
คุณผู้ชมว่าหรือจะเป็นการสื่อถึงชีวิตคู่ของเธอ
ที่มันไม่ค่อยจะโอเคหรือเปล่า
คือไอ้ตรงเหตุผลเนี่ยหลายคนก็สงสัยนะ
คุณผู้ชมก็ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องรอฟังจากพี่เคลลี่นะคะทั้งหมดค่ะ
แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยคือเข้าพิธีมั่นเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ก็ใช้ชีวิตคู่กันมาประมาณสองปีเสร็จ ใช่
ทั้งหมดทั้งมวลที่นำเสนอเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้เขากลับมาคืนดีกันนะ

ตามข่าวนะคู่นี้เพราะว่าเป็นคู่รักที่แบบต่างวัยแล้วแต่งงาน
แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนเหมือนกันคืออยากมีเบบีอยากมีฝาแฝดด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องเกิดราวอะไรจริง
เอาเป็นว่าบันเทิงไทยรัฐของเราเป็นกำลังใจให้
แล้วก็ให้มีแต่เรื่องราวดีเกิดขึ้นนะคะ